คุณผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เรายังตามเรื่องราวที่สำนักสงฆ์ภูหินกองนะครับ
ที่หนองบัวลำพูหลังจากที่อดีตพระธรรมกรฆ่าตัวตายด้วยเครื่องกิโยติน
แล้วที่นั่นมีเครื่องที่เป็นลักษณะรูปปั้นถวายหัวอยู่ใกล้กับเครื่องกิโยตินที่ถูกลื้อไปแล้ว
รูปปั้นถวายหัวเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มาคลุมผ้าขาว ใช่ค่ะเตรียมจะทุบแล้วค่ะ
บอกวันนี้จะทุบและนี่คือภาพในการทุบในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ นี่เป็นเจ้าหน้าที่ท่านแรกเลยนะฮะ ใช้ขวานนะ ใช้ขวาน ค่ะ ใช่
ผ้าขาวยังคลุมอยู่ นี่ค่ะ นี่ฮะ
คือไม่ต้องเอาผ้าออกคลุมผ้าแล้วก็ทุบไปบนนั้นเลย
ก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลทางด้านความเชื่อหรือ เวลาฝุ่นเฟิ่นเศษอิฐเศ
ได้ไม่กระเด็นเข้าหน้าเข้าตาอย่างเงี้เหรอ อืม ก็เป็นได้
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ นะฮะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไป ค่ะ
แต่ที่ชาวบ้านแถวนั้นหรือว่าใครหลายคนบอกอดีตพระธรรมกรไม่อยู่แล้วเนี่ย
รูปปั้นถวายหัวเนี่ยก็อย่าเก็บไว้เลย ค่ะนะไม่มีหรอกในพระพุทธศาสนา
ถวายศีรษะแด่พระพุทธเจ้าแล้วจะเป็นพุทธบูชาจะได้เกิดมา
เป็นพระพุทธเจ้าอีกชาติหนึ่งอีกพบนึงเนี่ยไม่ใช่หรอก
นี่ทุบไปทุบมาผ้าก็หลุดแล้ว นะฮะ หลังจากที่มี พรามนะ
พรามพระเด็จโยธพลมาจากอุดรธานีมาเป็นคนทุบทุบถอนรูปปั้นถวายหัวเป็นคนแรก
คือเหมือนกับยกมือไหว้ก่อนทีนึงด้วยนะคะแล้วก็ค่อยทุบอะค่ะ
ก็อาจจะเพื่อความสบายอกสบายใจของเจ้าหน้าที่ที่จะทำงานต่อด้วยนะ ค่ะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาสร้างเนี่ยตอนที่เขาสร้างเนี่ย
เขาสร้างเขาทำแบบไหนยังไงบ้าง ค่ะหรือเผื่อลูกศิษย์ลูกหา
หรือใครที่ยังอยู่ในพื้นที่เขายังเคารพสัทธาหรืออะไร
เพื่อความสบายใจของเขาก็ไหว้ก่อนแล้วก็ทุบ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต่อฮะ นอกจากขวานของพรามแล้วเนี่ย
ค้อนแฉลงเครื่องไม้เครื่องมือ ก็ช่วยกันนะครับ
สำนักสงภูหินกองที่หนองบัวลำพูนะครับเราตามเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกแรก
วันแรกที่ได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วยมาดูคดีนี้หน่อยเถอะ
มันรู้สึกแปลกยังไงพี่กล มีพระ มรณภาพอยู่ในสำนักสงฆ์
ค่ะ แต่ผู้คนที่นี่แม้แต่ครอบครัวของพระเองเนี่ย
ที่เป็นเจ้าสำนักสงฆ์พระธรรมกรวัยหกสิบแปดปี
ไม่ติดใจอะไรเลย แล้วการมรณภาพเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โอ้โห ศีรษะนี่ขาดขาดออกจากลำตัวเนี่ย
คอเนี่ยถูกบั่นเลยนะฮะถามไปถามมาคนแถวนั้นอ๋อ
ท่านท่านเดินลงมาตอนที่ทำวัดเช้าสิบห้าเมษายนช่วงเช้ามืด
แล้วใช้เครื่องกิโยตินที่สร้างไว้เองเนี่ยบั่นคอตัวเอง
เครื่องกิโยตินตอนนี้ตำรวจเนี่ยยึดไปตรวจสอบแล้วนะครับเพราะหลังเกิดเหตุเนี่ย ถูกรื้อถอนหมด
ศพพระธรรมกรก็ถูกชาปนกิจไปแล้ว ส่วนนี้คือรูปปั้นถวายหัวที่พระธรรมกรสร้างเอาไว้
ลูกศิษย์ที่อยู่ที่สำนักสงฆ์บอกท่านสร้างเอาไว้เอง ค่ะ
อาจจะเป็นความเชื่อทางด้าน พุทธศาสนาอะไรของท่านที่ท่านไปได้ตำราจากไหนมาก็ไม่รู้นะฮะ
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ทุบจนหมดแล้ว เหลือชิ้นส่วนอยู่นะครับ ก็ยกไป
หลังจากที่ทำพิธีทุบรูปปั้นถวายหัวรูปปั้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการทำพิธีเสี่ยงทายด้วยหินนะครับ เพื่อสอบถามพระภูมิเจ้าที่
ว่าจะสามารถทุบได้เลยหรือไม่นะฮะตอนแรกที่ที่มาถึงกันเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะทุบ ก่อนจะทุบก่อนจะทุบนะครับ มาถึงทางพราหมณ์พระเด็จโยธผลโยธพลนะครับ
จากอุดรธานีเนี่ยท่านทำพิธีเสี่ยงทายก่อนนะฮะเราย้อนให้ดูช่วงก่อนจะทุบก่อน
โดยนำหินที่อยู่ในสำนักสงฆ์มาผูกกับเชือก แล้วก็ ให้สื่อมวลชนที่อยู่แถวนั้น
ช่วยกันจับเชือกร่วมพิธีเสี่ยงทาย พรามพระเด็จ ขอผู้ชายสองคน
ผู้หญิงหนึ่งคนนะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้ที่สุดแล้วแถวนั้น
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็ร่วมถือเชือกเสี่ยงทายด้วย
ก่อนจะให้ทุกคนท่องคาถาสวดตามพรามพระเด็จก็ร่ายคาถา
สั่งให้หินวนซ้ายวนขวาให้เหวี่ยงแรงขึ้น
เหวี่ยงไปทางรูปปั้นนั่นหมายถึงพระภูมิเจ้าที่อนุญาตให้ทุบ
ถ้าไม่ให้ทุบก็คือให้หินหยุดนิ่ง
ตามถ้าหากว่าแห่งนี้ ได้ ขอได้ถ้าหากว่า พระภูมิ แห่งนี้ จะอนุญาต ให้ทำการ แห่งนี้ ได้ ถ้าหากว่า พระภูมิ แห่งนี้ จะอนุญาต ให้
ทุบรูปปั้น ถวายเสียร แห่งนี้ ได้ ขอได้โปรด รูปปั้น ถวายเสียร แห่งนี้ ได้ ขอได้
หาร ด้วยกันแกว่ง เวียนขวา เวียนขวา
ถ้าไม่ให้ทุบ ขอให้นิ่ง มือนะมือแน่นนะมือแน่นนะ ถ้าไม่ให้ทุบ ขอให้นิ่ง
เด้อมือจะติงเด้อทุกคนจะติงเด้ออยู่ซื้อเอาว่าตาม
หากว่า ให้ทุบ ขอให้แกว่ง เวียนขวา แรง
แรงขึ้น แรงกว่านี้ แรงขึ้นอีก เร็วขึ้น เร็วกว่านี้ เร็วขึ้นอีก ถ้าช้า ไม่เชื่อ ให้ทุบจริงๆ แรงขึ้น แรงกว่านี้ แรงขึ้นอีก เร็วขึ้น เร็วกว่านี้ เร็วขึ้นอีก ถ้าช้า ไม่เชื่อ ให้
ขอให้เร็วขึ้น เร็วขึ้น ขอให้เร็วขึ้น เร็วขึ้น
และขอให้แกว่ง เข้าหา เข้าหา
กล่าวด้วยเถิด

แรง แรงขึ้น
เลยเชียร์เลยเชียร์เลย แรงขึ้นแรงขึ้น โอเค อะโอเค

พรามพระเด็จบอกพระภูมิเจ้าที่อนุญาตแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนตอนจับเชือกมือต้องนิ่งนะ

พรามแกก็มือนิ่ง เห็นไหม พระภูมิ แห่งนี้

คลายกังวลสบายอกสบายใจ

ถึงก่อนที่จะทุบรูปปั้นถวายเสียร
หลังจากนั้นพรามพระเด็จและลูกศิษย์ก็ไปทำพิธีหน้ารูปปั้นถวายหัวนะครับ
พร้อมกับทำนายว่ารูปปั้นถวายหัวไม่มีเทวดาหรือว่าเทพสิงสถิตนะครับ
มีแต่มารมาอยู่เพราะรูปปั้นเกิดจากการสร้างของผู้ที่มีจิตอุตริวิชา
หรือเรียกว่าเดรัชฉานวิชา
พูดตามภาษาว่า เดรัจฉานวิชา
ไม่มีเทพอยู่ครับมีแต่มารอยู่
ถ้าเทพไม่ถ้าเทพไม่อยู่ เทพหนึ่งเทพจะเชื่อคนที่มีศีล
ปฏิบัติจริงปฏิบัติชอบเทพนะครับ
แต่ทีนี้ไม่มีเทพเนี่ยไม่มีเทพ
ไม่มีเทพเพราะว่าถ้าเทพเข้ามาแต่วัดนี้ไม่ได้นะครับ

แล้วแล้วพ่อมองยังไงว่าเป็นมารนะฮะ

เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเล่นแต่ว่าแท่งพุทธรูปได้นะครับ
ต้องมีวิธีเทววิเศษพุทธวิเศษนะครับ
เนี่ยอันนี้มันเทวาภิเษกไม่ได้นะครับ
มันเป็นรูปปั้นเกิดจากจิตตัวเองเกิดจาก
อุตริวิชาหรือมันตรวิชามารวิชาวิชามารนะครับ
หรือพูดตามภาษาว่าเดรัจฉานวิชานะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินทั้งไลน์ที่หน้าจอแล้วก็เพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ ใช่ค่ะเราอ่านอยู่ทุกๆข้อความนะคะคุณผู้ชมคะ ถ้าจะดูว่าใครมือไม่นิ่งเนี่ยย้อนไปดูใน เพจ Facebook ของเราก็ได้นะฮะ เราไลฟ์ Facebook อยู่ระวีการหรือ ใช่ใช่
ล่ามือไม่นิ่งเนี่ย เดี๋ยวลองไปสังเกตดูแล้วกัน
จากนั้นครับรูปปั้นที่อดีตพระธรรมกรสร้างเอาไว้นะครับ
ก่อนจะฆ่าตัวตายนะโดยใช้เครื่องกิโยตินเนี่ย
ตรงนี้ครับ พรามพระเด็จท่านก็มาสวดคาถาหน้ารูปปั้น
แล้วใช้ตะขอช้างหรือว่าคดชะกุดนะฮะ
เคาะทั่วรูปปั้น แล้วให้ลูกศิษย์ทุบ
โดยถือเลิกเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ
ลูกศิษย์ของพรามทำการทุบ ที่ส่วนหัวของรูปปั้นก่อนเลยนะครับ
เป็นลำดับแรกเลยนะฮะตรงส่วนหัว ที่มีมือถืออยู่อะนะ
มือแบบถือแล้วก็ชูขึ้นไปนะครับ
มีพันเอกพุทธิวัฒน์สุริพงพลรองผู้มนวยการ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
จังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็นายอำเภอด้วยนะครับ
ฝ่ายปกครองด้วยที่วันนี้ก็มาอยู่ในการทุบรูปปั้นรูปนี้นะครับ
หลังจากลูกศิษย์ของพรามพระเด็จทุบเสร็จเรียบร้อย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ดำเนินการต่อแล้วครับ
ขวานสองอันนะฮะมีครีมตัดเหล็กด้วย
ก็ทุบตั้งแต่ลำตัวด้านบนมาถึงลำตัวด้านล่าง
ปรากฏว่าขวานนี่หักไปเล่มหนึ่งนะฮะ
เพราะว่ารูปปั้นมันแข็งอะค่ะปูนอะนะครับ

ตอนที่ทุบลงไปนี่เศษปูนกระจัดกระจายนะครับ
คือต้องทุบทั้งผ้าขาวที่คลุมอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่ได้ว่าเป็น เลิกอาถรรพ์หรือว่าวิชาอะไรนะ
ป้องกันเศษปูนมันกระเด็นอะนะฮะ
แต่ทุบไปทุบมาผ้ามันก็หลุดหมด นะครับ ค่ะ
จากนั้นใช้เครื่องตัดเหล็กขนาดใหญ่มาตัดโครงเหล็กด้านในรูปปั้นนะครับ

พอตัดเป็นชิ้นแล้วก็ทุบชิ้นส่วนต่างให้แตกละเอียดอีกทีนึง
ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับท่านผู้ชมครับ

เพราะว่าโอ้โหมันก็ ยากแหละนะฮะ

ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงเศษนะครับ
ไปเสร็จสิ้น สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที

ห่อแล้วก็ทยอยขนขึ้นหลังรถกระบะไป
ช่วงที่กำลังจะยกส่วนที่เป็นหัวเนี่ยฮะ
ของรูปปั้นเนี่ยขึ้นรถกระบะ
มีชาวบ้านที่เขามาดูการทุบรูปปั้นนะครับ

หัวหรือว่าศีรษะของรูปปั้นนะฮะ

นี่เอาซะหน่อยหนึ่ง

แต่ตัวเลขช่วงเวลาในการทุบ

พระพระเด็จท่านก็มาทำพิธีสวดเรียกแม่ย่านางนะครับ
ให้แม่ยานางช่วยปกปักรักษาด้วยนะครับ
ในการนำพาสิ่งไม่ดีไปทิ้งให้สำเร็จ แล้วก็เกิดความปลอดภัย
ก็เป็นการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อเพื่อความสบายใจแล้วค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรูปปั้นถวายเสียงก็โดนทุบทิ้งเรียบร้อยนะคะ
แต่คำถามคือเมื่อทุบทิ้งเสร็จเรียบร้อยเศษชิ้นส่วนที่เหลืออยู่เอาไปเก็บไว้ไหน
หรือเอาไปทิ้งหรือเอาไปทำอะไร
เพราะว่าเวลาทุบทิ้งเนี่ยค่ะบางชิ้นส่วนจะเป็นชิ้นส่วนใหญ่
เห็นเป็นแบบเป็นหัวเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูต่อนะคะทุบตรงนี้เสร็จแล้วเศษชิ้นส่วนเอาไปไว้ที่ไหน
เสร็จเขาก็โยกไปย้ายไปแบบนี้ค่ะยกกันไป
มีกองขยะค่ะแต่เป็นพื้นที่ปิดนะกองขยะตรงนี้นะคะ
คนทั่วไปเข้าไม่ได้นะคะห่างจากสำนักสงฆ์ประมาณสิบเอ็ดกิโลค่ะ
พอโยกไปย้ายไปแล้วเนี่ยนะ เขาทุบอีกรอบนึงนะคุณผู้ชม
แบบเอาให้ละเอียดเลยอะให้ละเอียดจริงไม่ให้เหลือเขาเดิมเลย
แล้วก็ทิ้งไปกับกองขยะเรียบร้อยแบบนั้นเลยนะคะจบแล้วสำหรับรูปปั้นถวายเสียร
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน
และสอบปากคำบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะตอนนี้สอบปากคำไปประมาณยี่สิบกว่าคนแล้ว
เรื่องข้อสงสัยที่ว่าอดีตพระธรรมกรตัดหัวตัวเองด้วยเครื่องกิโยตินเสียชีวิตทันทีเลยหรือไม่
คือตัดทีเดียวมีดร่วงหล่นลงมาเนี่ยคือคอขาดทันทีในครั้งเดียวเลยหรือเปล่า
ตรงนี้อยู่ระหว่างประสานผู้เชี่ยวชาญจะทดสอบให้สิ้นสงสัยไปเลยว่าเครื่องกริโยตินทำให้อดีตพระธรรมกรมรณภาพจริงหรือเปล่าค่ะ
คือตอนแรกที่มีคนแจ้งเรื่องมาที่ทีมข่าวของเราแล้วไปตรวจสอบเนี่ยบอกว่าเป็นพระที่มรณภาพอย่างมีเงื่อนงำผิดปกติ
แต่พอไปตรวจสอบจริงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือมันก็ผิดปกติจริงนั่นแหละเพราะว่าคอนี่ขาดเลยนะฮะขาดออกจากร่างเลย
ไล่ไปไล่มาจากสำนวนของตำรวจด้วยเนี่ยพบว่าเจ้าสำนักสงฆ์ที่เป็นพระรูปนี้ก่อนจะก่อเหตุคือสึกแล้วนะฮะ สึกเมื่อเย็นวันที่สิบสี่นะครับแล้วเช้าวันที่สิบห้าช่วงเช้ามืดเนี่ยในชุดขาวเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวก็ก่อเหตุฆ่าตัวตาย ค่ะ
ข้างบนแล้วก็ชาธรรมนกิจไปแล้วนะครับ พันเอกพุทธิวัฒน์สุริพงพลรองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับบอกว่า เจ้าหน้าที่วันนี้ที่รื้อถอนทุบรูปปั้นถวายหัวของอดีตพระธรรมกรเสร็จแล้วเนี่ย
ทำไปก็เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดต่อชาวพุทธและศาสนาพุทธ
โดยบอกสี่เหตุผลที่ตัดสินใจทุบรูปปั้นนะครับ
คือหนึ่งเป็นรูปปั้นเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่ถูกต้อง

สร้างความเข้าใจผิดแก่ชาวพุทธ
และสี่ ป้องกันการลอกเลียนแบบและความเชื่อที่ผิด
โดยได้กำชับไปยังนายอำเภอหนองบุรมภู
ให้นำรูปปั้นไปทำลายโดยอย่าให้เหลือคงสภาพเดิมนะครับ
แล้วกำหนดจุดทิ้งให้รัดกลุ่ม
ป้องกันไม่ให้มีบุคคลหรือว่าใครเนี่ยมาเก็บไปครอบครองอีก
คือต้องเอาให้รัดกลุ่มด้วยคือต่อให้ทุบทำลายจนแบบไม่เหลือซากเลยนะ
แต่มันเหลือเศษไง เดี๋ยวบางคนรู้จุด
เก็บไปบูชาเก็บไปอะไร
บอกเป็นมวลสารอย่างนี้เอาไปทำวัตถุมงคลอย่างนี้
เดี๋ยวเป็นปัญหาขึ้นมาอีกตอนหลังเกิดไปผุดแบบ
มวลสารจากรูปปั้นถวายหัวของ พระธรรมกรอย่างเงี้ย
กลัวจะมีเรื่องราวต่อเนื่องอะนะ
ทหารท่านเลยฝากกำชับทางท่านในอำเภอหนองบุรมภูบอก

เอาให้ละเอียดยิบแล้วอย่าให้รู้จุดเลย
โดยหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยจะประชุม
แล้วก็จะหารือจะลงมติกันว่า
จะดำเนินการอย่างไรกับพื้นที่สำนักสงภูหินกอง
อดีตพระธรรมกรมาก่อสร้างเอาไว้
เนื่องจากเบื้องต้นเนี่ยทางสำนักพุทธจังหวัด
ได้สั่งการแล้วว่าไม่ให้มีพระสงฆ์หรือว่าใครเนี่ยมาอยู่ที่นี่อีก
จากนี้ไปจะใช้ประโยชน์ที่นี่อย่างไร
ต้องรอมติที่ประชุมทุกฝ่ายก่อนนะครับ
อย่างเช่นที่นี้มาสร้างโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต

แต่จะให้แม่ชีหรือว่าพระจำวัดอยู่ต่อไปไหม
หรือจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว

คือผมเน้นแค่ขออย่า
ก็เรียนท่านในอำเภอไปแล้วว่าตอนเอาไปทิ้ง
ขอให้อย่าคงรูปเช่นหัวเช่นอะไร

ซึ่ง เราก็คงว่าไม่ได้เนอะ
ขออย่าให้คงรูปที่เอาไป ตั้งไปอะไรได้
ว่าตัวเองได้มาเดี๋ยวเป็นสิ่งล้ำค่าขึ้นมาอีก
จะจะยุ่งอีกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเกิดไปอยู่
ในที่ส่วนตัวซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปถึงเนี่ยมันมันจะเป็นเรื่องใหญ่ นี่แหละค่ะอย่างที่เจ้าหน้าที่บอก
ก็คือจะต้องทุบจนไม่ให้เหลือคงรูปเอาไว้

แล้วก็เอาไปทิ้งในที่ที่ไม่ต้องบอกใคร

ก็ต้องคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีสักนิดนึงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะครับคือหมอปลาบอกว่าก่อนจะทุบ

สิ่งที่ต้องเตรียมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม

สิ่งที่ต้องเตรียมคือเตรียมร่างกาย
คนที่จะไปทุบให้พร้อมคือต้องแข็งแรงหน่อย
อย่างอื่นไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากว่าโอ้โหจะเกิดอาเภษไหม

อันนั้นมันเป็นความเชื่อแบบผิดก็คือทุบไปเลย
ไปแล้วก็ทุบไปไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
แค่อุปกรณ์กับร่างกายให้พร้อมแค่นั้นพอ
หมอปลาฝากแนะนำลูกศิษย์ของอดีตพระธรรมกรด้วยนะคะ
เรื่องของการเก็บอัฐิอะค่ะแนะนำให้ลูกศิษย์เอาไปเก็บไว้ในที่ที่ควรเก็บ
เช่นในวัดสร้างสถูปเจดีให้ลูกศิษย์กราบไหว้
หมอปลาบอกว่าถ้าจะเอาหินไปทับไปถมทำเป็นเจดี
ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปก่อนหน้านี้ว่าชาปนกิจเสร็จ
แล้วก็มีการเอาก้อนหินมาเรียงเหมือนเจดีอะค่ะ
หมอปลาบอกว่าถ้าไปเก็บตรงนั้นถ้าไปเก็บแบบนั้น
มันไม่น่าจะเหมาะสมนะคะ
มันมีการทุบมันมีการทำพิธีกรรมด้วย
แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วในการทุบรูปปั้น

แค่พิธีมันง่ายนิดเดียวก็ไปเช็คความพร้อมของค้อน
ว่าอย่าให้มันหลุดไปโดนหัวใครแค่นั้นแหละครับ
มันไม่ต้องทำพิธีกรรมหรอกนะ
แต่ผมก็อยากจะเตือนตรงนี้นิดหนึ่ง
เท่ากระดูกของหลวงพ่อธรรมกรที่เอาหินทับกันไว้เนี่ย
ผมว่าตรงนี้ถ้าลูกศิษย์รักท่าน
ผมแนะนำนะว่า เอาอัฐิของท่านเนี่ย
ไปไว้จุดอื่นที่ฝ่าพอเอาไว้จุดนั้น
คุณเชื่อผมดิวันใดวันหนึ่งมันต้องมีคนเดินไปนู่นนั่น
แล้วก็เจ็บฉี่เขาอาจจะฉี่รถตรงนั้นก็ได้
อันนี้คือพอเราพูดมันเจอเหตุการณ์นี้อยู่แล้ว
มันมันความจริงแล้วก็คือเนี่ยนะว่า
ลูกศิษย์ของพระธรรมกรถ้ายังศรัทธาตัวของหลวงปู่นะ

เอาอัฐิท่านไปไว้จุดที่มันดีกว่านั้นเถอะ
อาเภษมันไม่ได้เกิดหรอกมันเป็นแค่รูปปั้นธรรมดา
แต่อากับกริยาของคนหาผลประโยชน์เกิดดิ
เพราะจะหาผลประโยชน์ได้ยากไงครับ
ก็ถมตรงไหนที่มันลึกอยู่ก็ไปถมซะไม่มีอะไร
ก็แค่ปูนปั้นธรรมดา ถ้าไม่รู้ถมไปไหนเอามาถมที่ลึกๆสบายเลย
ท่านผู้ชมครับมีคนออกมาให้ความเห็นเรื่องการทุบรูปปั้นถวายหัวของอดีตพระธรรมกรนะฮะ
แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขยายเรื่องราวของเขาอีกทีนึง
ตอนข่าวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของนายพุทธะ นายพุทธเทพสุริยะจักรวาลน่ะ ใช่ค่ะ
แต่ฟังความเห็นเขาก่อนคนคนนี้ชื่อว่าอาจารย์ชา
อดีตเคยบวชเป็นพระเหมือน กัน แต่ตอนนี้ศึก ออกมาแล้ว แล้ว ถวายเป็นพุทธบูชาและหมอปลาก็ ไป ค่ะ
เขาเป็นอาจารย์ของนายพุทธะ
เป็นอาจารย์ของนายพุทธเทพสุริยะจักรวาลอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องเดี๋ยวจะขยายให้
บุคคลนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแต่ประวัติไม่ธรรมดานะฮะ
แต่ฟังตรงนี้ก่อนเรื่องการ ถวายหัวเนี่ย
ตัดหัวถวายเป็นพุทธบูชาของอดีตพระธรรมกรเนี่ย
อาจารย์ชาคนนี้อัดคลิปนะครับเผยแพร่บอกว่า
พระตัดหัวเป็นเทวดานะฮะ
บอกว่าพระที่ตัดหัวถวายเนี่ยเป็นเทวดานะครับ
แล้วตอบโต้พระมหาภัยวันแล้วก็หมอปลาด้วย
บอกไม่ควรออกมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมคำสอนนะฮะ

เนี่ย อาจารย์ก็ยอมรับว่าการ
ฆ่าตัวตาย หรือการตัด ศีรษะเพื่อถวาย
แด่พระพุทธเจ้านั้น อันนี้
ไม่ไม่มีผลประโยชน์แต่อย่างใด จิตที่
ทำไปนั้นเนี่ย ขอให้หมอปลาจง
รู้ไว้ด้วยแต่ว่า ท่านไปเกิดเป็นเทวดาท่านไม่ได้ไปเป็น
ทนาแต่อย่างใด แต่แน่นอนการฆ่าตัวตายนั้นเป็นกรรม นี่เป็นเป็นมุมมองของ
ตัวอาจารย์ชาคนนี้นะแต่ว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไร

เพราะเรื่องนั้นเราก็ตามให้อยู่เรื่องของนายพุทธะ

ฆ่าตัวตายถวายหัวเป็นพุทธบูชา
ได้เกิดเป็นเทวดาพระมหาภัยวันวรวรโน อาจารย์ไพรวันนะครับพระมหาภัยวันนะครับ
ท่านบอกว่า คือเรื่องนี้เนี่ยเอาเรื่องการทุบรูปปั้นถวายหัวก่อน
บอกทุบไปก็ดีแล้วจะได้จบไม่อยากให้มีเรื่องอุตริงมงาย
และที่พระมหาภัยวันกับหมอปลาออกมาตีแผ่เรื่องนี้
เพราะไม่อยากให้ประชาชนหลงเชื่อในสิ่งที่ผิดไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไร
ที่อาจารย์ชาเนี่ยออกมาบอกว่า พระ ฆ่าตัวตายถวายหัวแล้วจะได้เป็นเทวดา
พระมหาภัยวันท่านบอกว่ารู้ได้อย่างไร
นี่ยิ่งทำให้สงสารชาวบ้านเป็นอย่างมากที่เคยหลงเชื่อเรื่องเหล่านี้
แล้วก็ไปพูดเรื่องพระตัดหัวด้วยเห็นเขาพูดนะว่าไปเกิดเป็นเทวดาอะไรเนี่ยรู้ได้ยังไง
ก็ดีแล้วแต่มาว่าควรให้มันจบไปอันนั้นนะนะควรให้มันจบไป
อะไรที่มันเป็นเรื่องอุตลิเรื่องนอกทางอย่างนี้อย่าเอาไว้เลยแต่มาว่า
มันไม่เป็นผลดีแล้วที่อัตมาภาพก็ดีพี่หมอปลาก็ดี
ออกมาพูดเรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรเลยไม่มีผลประโยชน์
จะไปทำอะไรให้ถ้ามันลงไปแล้วได้เงินได้ทองเลยไม่ได้ลงไปก็ไปเปล่าไปฟรีเหมือนกัน
มาต้องตีตัวกลับมาเองแล้วก็ไม่มีใครจ่ายเงินให้สักบาท
แต่สงสารชาวบ้านที่เขาหลงผิดคนที่เขาที่เขาเดือดร้อนสูญเสีย
ก็จำเป็นที่จะต้องเอามาให้สังคมได้ตีแผลได้ช่วยกันตั้งคำถาม
และเรื่องเหล่านี้มันจะคือถึงมันจะยังมีอีกแต่มันจะไม่ไม่เกิดขึ้นเยอะจะไม่
อย่างน้อยคนเวลาเห็นอะไรแปลกก็จะไม่เชื่อก็จะตั้งคำถาม
เพราะว่าเคยมีคนเอามาตีแผลแล้วเอามานำเสนอแล้ว
คุณผู้ชมคะเรื่องของการทุบรูปปั้นถวายเสียรหรือว่าถวายหัวเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะว่าทุบทิ้งไปเถอะ
คนจะได้ไม่ลอกเลียนแบบหรือว่ามีความเชื่อแบบผิดนะคะ
แต่ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าแม่ชีที่อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
เขาบอกเขาเสียใจนะคะเสียใจที่เจ้าหน้าที่มาทุบรูปปั้นแบบนี้
เขารู้สึกว่าโอ้โหเสียใจและเสียดายมาก
เพราะว่าอดีตพระธรรมกรอุตส่าห์ปั้นขึ้นมา

แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงมาทุบทิ้งแบบนี้
ทีมข่าวของเราลองดูหน้าตาสีหน้าของลูกศิษย์ของแม่ชีค่ะ
ทีมข่าวบอกเลยว่าลองสังเกตดูสิเขาหน้าเศร้ากันหมดเลย

น่าเศร้านั่งมองเจ้าหน้าที่ทุบรูปปั้นถวายหัวทิ้ง
นั่งมองหน้าเครียดหันมองหน้ากันไปมาแบบนี้
แล้วก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวด้วย
หนึ่งในลูกศิษย์ของอดีตพระธรรมกร คุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าโอ้โหพอเห็นเจ้าหน้าที่ทุบรูปปั้นของอดีตพระธรรมกร
ใจหายเลย แต่พอเจ้าหน้าที่เขาสั่งให้รื้อสั่งให้ทุบ
มันก็ต้องตามนั้นลูกศิษย์บอกเราก็เป็นแค่ลูกศิษย์
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องตามที่เจ้าหน้าที่ว่านั่นแหละ
ลูกศิษย์คนนี้บอกว่ายังรู้สึกศรัทธากับสำนักสงภูหินกองนะคะ
แล้วก็ยังตั้งใจว่าจะขึ้นมาปฏิบัติธรรมนะคะ
จะมาปฏิบัติธรรมมาทำความสะอาดที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ถ้าเป็นไปได้อยากจะขอเจ้าหน้าที่ว่า
คงสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมภูหินกองเอาไว้เหมือนเดิมได้ไหม
เพราะไม่อย่างนั้นแหม่ชีลูกศิษย์ลูกหาเขาจะไม่มีที่อยู่
ใครก็ก็ตามเพื่อนนั่นแหละคนส่วนมากนั่นแหละ
หลังจากนี้แม่จะมามาไหว้มาเป็นลูกศิษย์เหมือนเดิมไหมแม่แม่
เหมือนอย่างที่เคยทำ

อะไรก็จะมาบูชาเหมือนที่เคยทำก็
ก็ไม่ได้มาคุกคีเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่

ก็เป็นความเชื่อของลูกศิษย์ที่เขาก็ยังเชื่อมั่นศรัทธาอยู่
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
ไปคุยกับหนึ่งในลูกศิษย์ของอดีตพระธรรมกรอีกคนนึง
แต่คนนี้เขาเห็นด้วยนะคะว่าให้ทุบรูปปั้นไปเถอะ
เพราะเจ้าหน้าที่ก็ลงความเห็นแล้วว่ามันไม่เหมาะสม

ลูกศิษย์คนนี้ก็บอกว่าก็ทุบทิ้งไปเถอะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาเคยช่วยสร้างสรรพสังวรเจดีนะ

เขาเองได้เจออดีตพระธรรมกรครั้งสุดท้ายช่วงต้นเดือนเมษายน
มาทำบุญกับท่านตอนนั้นเห็นรูปปั้น
ครั้งแรกที่เห็นรูปปั้นแปลกใจ ตกใจแต่ไม่กล้าถาม
ก็คิดว่าก็คงเป็นเจตนาของอดีตพระธรรมกรนั่นแหละ
แล้วก็มาเห็นโรงศพที่ตั้งอยู่ในสารา
เห็นโรงศพแล้วก็มีกล่องแยกส่วนกันเนี่ยค่ะ
ศิษย์คนนี้บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านเตรียมเอาไว้ทำอะไร
เห็นเห็น ได้ถามท่านไหมว่าทำไมบ้าน ไม่ผมไม่ถามครับว่าแล้วแล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ ผมดูแล้วว่า อืม ท่านจะเอาตามรูปปั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เห็นรูปปั้นแล้วรู้สึกกลัวไหม เฉยเฉยๆเพราะผม
ไม่คนไม่กลัวผีอยู่แล้ว แต่ในเมื่อวันนี้ต้องถูกทุบแล้วก็ต้อง ตามนั้น เฉย ครับตามนั้นโอเคเพราะว่า มันก็ดูแล้ว
ก็เป็นเศษปูนเศษหิน ยังศรัทธาในตัวท่านอยู่ไหม ก็ลดลงอยู่นะ
แต่ในมุมของชาวบ้านในพื้นที่เขาเห็นด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าดีแล้วทุบทิ้งไปเถอะ
ถ้าใครขึ้นไปดูขึ้นไปเห็นเดี๋ยวจะเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้ามีรูปปั้นแบบนี้อยู่ในสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรม

แต่ว่าแม่ชีที่อยู่ในสำนักสงภูหินกองแห่งนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าพยายามจะคุยกับแม่ชีด้วยนะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปทุบรูปปั้น
ช่วงสายสายก่อนทุบรูปปั้นนะคะทางแม่ชีเนี่ยมีป้ายเขียนข้อความว่า
บริเวณสาราห้ามเข้าถ้าไม่ได้รับอนุญาตติดป้ายเอาไว้แบบนี้
นี่คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรานี่นะคะแม่ชีติดป้ายแบบนี้
ติดเอาไว้สี่จุดบนสารา คุณระวีการก็พยายามจะถามแม่ชี
ว่ารู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่จะมาลื้อถอนทุบรูปปั้นเทพถวายหัวเนี่ยค่ะ
แม่ชีไม่ตอบแม่ชีก็น่าเสียเลยอะแล้วก็บอกขอไม่ให้ข้อมูลอะไรนะ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ไปก็แล้วกัน
แต่คุณระวีการบอกว่าสังเกตสีหน้าไงคะสีหน้าแม่ชีสีหน้าลูกศิษย์เขาก็เหมือนกับ
ไม่สบายใจ รู้สึกไม่ดีที่เจ้าหน้าที่มาทุบรูปปั้น
แต่ก็ต้องยึดในสิ่งที่มันถูกต้องถูกทางตามคันลองนะฮะ ใช่นะคะ

เราจะดูตามวัดโดยทั่วไปบางทีเราก็เจอรูปปั้นต่างก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
เรื่องของการสอนสั่งเกี่ยวกับบาปกรรมทำความดีคำชั่วตกนรกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
แต่รูปปั้นแบบลักษณะตัดศีรษะถวายอย่างนี้
แล้วบอกว่านี่เป็นพุทธบูชาอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือภาพตอนที่ทุบครั้งแรกเลยนะฮะ
คนแรกที่ทุบเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพรามพระเด็จ

คนต่อมานี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือนายประยูนรัฐปัญญา อายุห้าสิบสองปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบจังหวัดหนองบัวลำพู
คุณระวีการก็ไปถามถามว่าเอ๊ะพี่ตอนไปทุบเนี่ย
อาถรรพ์อะไรหรือเปล่านี่มันรูปปั้นถวายหัว
ที่อดีตพระธรรมกรเนี่ยสร้างเอาไว้นะ
แล้วแกก็ฆ่าตัวตายด้วยเครื่องกิโยตินอยู่หลังรูปปั้นนี่แหละ
นี่ฮะ นายประยูนเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าเขาคือเจ้าหน้าที่คนแรก
ที่ไปทุบต่อจากลูกศิษย์ของพรามที่มาทำพิธี
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนั่นแหละเรื่องอาถรรพ์ของรูปปั้นมันก็กลัวอยู่เหมือนกัน
เพราะรูปปั้นนี้มันเป็นรูปปั้นที่แปลกประหลาดดูน่ากลัว
แบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่เมื่อเป็นเจ้าหน้าที่ ก็ต้องทำตามหน้าที่
มีหน้าที่มาทุบก็ต้องทุบ ค่ะ นะ ถามว่าจะเจออะไรไหม ส่วนตัวคิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก
เพราะก่อนจะลงมือเนี่ยเขาก็อธิษฐานในใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
เพราะว่าเขามาทำตามหน้าที่หลังจากนั้นก็ลงมือถูก
ความรู้สึกที่เห็นรูปปั้นที่เราจะต้องทุบเนี่ยรูปปั้นมันค่อนข้างน่ากลัวไหม?

ตอนที่ทุบอะค่ะมีความรู้สึกยังไงไหมหวั่นไหม

แล้วเรามีของดีอะไรไหมคะแบบของกันอะไรเรื่องพวกนี้ไหมคะหรือว่ามีความเชื่อยังไงกับเรื่องพวกนี้
มันก็ไม่มีที่ของที่ป้องกันได้ครับแต่ว่าเป็นเป็นธรรมดาความสั่งของนาย
คือเราต้องทำตามหน้าที่

พอหลังจากที่ทุบเสร็จแล้วกลับมารู้สึกยังไงบ้าง

มีมีการขอหรืออธิษฐานในใจไหมว่าผมผมจะต้องทำหน้าที่แล้วต้องทุบและอะไรอย่างนี้มีไหมคะ

ก็ขอ ที่ทำไปขออยู่ในใจเอง แต่ไม่ออกปากนะ
เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบขวานมันหักเนอะ

เนื่องจากอะไรคะ

ตรงไหนที่ยากที่สุด
ข้างล่างครับตรงที่เขานั่งครับ
ยากเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นยังไงคะโครงสร้างมันเป็นยังไง
เหล็กมันแข็งมันซี่มันติดติดพื้นอะอืม
มันติดพื้นมากมันทุบลำบาก
คือจากนี้ไปก็จะเหลือเรื่องความจัดการพื้นที่นะครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยในเชิงของสัญลักษณ์เนี่ย
เมื่ออดีตพระธรรมกรไม่อยู่แล้ว
แล้วแกก็ไปด้วยวิธีการความเชื่อแบบผิด
ผิดทางหลักพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่เขาทำเอาไว้เนี่ย

เรื่องราวของความเชื่อแบบผิดมันก็จะไม่เห็นไง

เคยมีพระที่นี่บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้

ใช่ค่ะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือ

ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของอดีตพระธรรมกรคืออะไร
มีเรื่องของการปกปิดหลักฐาน
เรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพอะไรหรือเปล่าเรื่องทางคดีนะคะ